กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย
ประกอบการถามกระทู้ด้วยวาจาในวันนี้
และก็ได้ยื่นนะครับต่อเจ้าหน้าที่ตามระเบียบของสภา

เริ่มตั้งแต่ สไลด์ในภาพที่หนึ่งเลยนะครับ
เพื่อให้ท่านประธานเนี่ยได้ทราบนะครับ
ถึงเรื่องที่ผมจะถามในวันนี้
ก็คือเรื่องระบบท่อส่งน้ำสายหลัก
ที่กรมธนารักษ์กำลังรับผิดชอบ
และเกิดข้อคอลหาในเรื่องความไม่โปร่งใส
ในการประมูลคัดเลือกในครั้งนี้

เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีนิคมอุตสาหกรรม
โรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่อาศัย
และเป็นพื้นที่ที่รัฐบาล

ตั้งใจที่พัฒนาให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ
โดยเฉพาะในรัฐบาลชุดปัจจุบัน

เรื่องที่ผมจะเรียนต่อท่านประธานและสอบถาม
ท่านลำตีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็คือเรื่องระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออก ท่านประธานครับ
ท่อส่งน้ำในพื้นที่สายหลักภาคตะวันออกเนี่ยมันมีทั้งหมดท่อหลักหลักอยู่สามท่อ
อยู่ด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ท่อที่หนึ่งครับท่านประธานครับ
สีเขียวครับท่านประธานครับ สีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าโครงการ
ท่อส่งน้ำดอกกายนะครับ ดอกกายเนี่ยก็คือตั้งแต่อ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับ
มายังมาบตาพุดแล้วก็ไปที่สัตหีบ กรมธนารักษ์เนี่ย
ได้จ้างบริษัท อีสต์วอเตอร์ บริหาร และสัญญาจะสิ้นสุดลง
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่แหละครับ ตัวนี้นะครับท่านประธานผมย้ำนะครับว่า
เป็นตัวที่มีปัญหา และก็มีข้อคอรหาในเรื่องความไม่โปร่งใสในการประมูล
ท่อส่งน้ำนะครับ เส้นที่สองเนี่ยสายสีน้ำตาลครับท่านประธานครับ
คือโครงการท่อส่งน้ำหนองปลาไหลหนองค้อ
หนองค้อนะครับก็คือจะอยู่ด้านบนนะครับ
หนองปลาไหลเนี่ยก็อยู่แถวแถวปลวกแดงนะครับ กรมธนารักษ์เนี่ย
ได้รับมอบจากกรมโยธาธิการ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
และกรมธนารักษ์เนี่ยก็ให้บริษัท East Water เนี่ย
บริหารไปพลาง และโครงการท่อส่งน้ำนะครับ
สายที่สามเนี่ย ชื่อว่าโครงการ ท่อส่งน้ำหนองคล้อแหลมฉบังระยะที่หนึ่ง
นะครับก็คือตั้งแต่คือเส้นสีน้ำเงินนะครับท่านประธานฮะ
ตั้งแต่หนองคล้อนะครับ ไปถึงแหลมฉบัง
ซึ่งเส้นนี้ผมต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่าเป็นเส้นที่มีความสำคัญที่สุด
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีท่าเรือ มีประชาชนที่อยู่อาศัย
มีโรงแรม มีเขตอุตสาหกรรมหนักนะครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ และกรมธนารักษ์เนี่ย
อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่เขาเรียกว่า

โครงการนี้ มันก็มีความผิดปกติครับท่านประธานครับว่า
ในระเบียบเนี่ยนะครับ ที่ราชพัสดุเนี่ย ของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ
ที่มีมูลค่าเกินตั้งแต่ห้าร้อยล้านบาทขึ้นไปเนี่ย
เวลาจะดำเนินการนะครับ ประกวดราคาเนี่ยท่านประธานนะ
เขาก็จะใช้วิธีในการประมูลทั่วไป
แต่โครงการท่อส่งน้ำสายหลักในพื้นที่ภาคตะวันออก
ที่กรมธนารักษ์เนี่ยกำลังดำเนินการ

ณะนี้ไปใช้วิธีการคัดเลือก
ท่านประธานดูครับว่า โครงการนะครับ
ดังกล่าวเนี่ย ไปจัดจ้างที่ปรึกษาในการศึกษา
แล้วมีบุคคลสำคัญนะครับอันดับหนึ่งเลย
คือเป็นผู้อำนวยการโครงการเป็นผู้จัดการโครงการ
ชื่อว่านายสุวิทย์ สับวิทยาศิริ
ตำแหน่งเขานะครับเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ
มูลที่สถาบัน วิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลัง
มูลที่สถาบันนโยบายเศรษฐกิจการคลัง
สวคเป็นผู้จัดการโครงการครับ
ท่านประธานต้องจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าชื่อนี้เนี่ย
ยุทธพงศ์ต้องระวังข้อบังคับนะครับ การเอ่ยชื่อบุคคลภายนอก
มีข้อห้ามไหมครับต้องระวัง ครับ ครับ เพราะว่า เอ่อ
เป็นผู้จัดการโครงการนะครับไม่ได้เสียหายครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน สไลด์ถัดไปครับ
ท่านประธานครับในระเบียบของกระทรวงการคลังเองนะครับ
ที่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการคัดเลือกเอกชน
เพื่อจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุที่มีราคา เกินห้าร้อยล้านบาท
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพิ่งออกเลยนะครับท่านประธานครับ
ในระเบียบครับเขาก็บอกว่า ให้ใช้วิธีที่หนึ่งก่อนนะครับ
คือวิธีการประมูล วิธีประมูลเนี่ย ทั่วไปก็หมายความว่า
การที่หน่วยงานเจ้าของโครงการ ประกาศเชิญชวนเอกชนทั่วไป
ที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่หน่วยงานเจ้าของโครงการกำหนดให้เข้ายื่นข้อเสนอ
คือวิธีการประมูลทั่วไป ถ้าดำเนินการไม่ได้
ไม่มีผู้เข้าเสนอ ถึงไปสู่วิธีการที่สอง
ก็คือวิธีการคัดเลือกนะครับก็คือจะเชิญเป็นเฉพาะราย
และก็ต้องมีไม่ต่ำกว่าสองลาย มาให้หน่วยงานเนี่ยได้คัดเลือก
วิธีการที่สามครับ ก็คือถ้าคัดเลือกไม่ได้
ก็ถึงไปใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงนะครับ หรือวิธีพิเศษนั่นแหละครับ
ถึงไม่ใช้วิธีการประมูลทั่วไป
และไปเลือกใช้วิธีการที่เขาเรียกว่าวิธีการคัดเลือก
และวิธีการคัดเลือกเนี่ย ก็ไปเลือกเฉพาะบริษัท
ที่ มีคุณสมบัติแต่ว่าเป็นบริษัทขนาดเล็กนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นบริษัทวงสยามก่อสร้าง
ทำไมคุณไม่เรียกบริษัทที่มีคุณสมบัติใหญ่
ยกตัวอย่างเช่นบริษัทอิตาเลียนไทย
หรือบริษัทซิโนไทย
บริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ของประเทศไทย

ถ้าท่านจะใช้วิธีการคัดเลือก
ตามที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่
ทำไมท่านถึงไม่เรียกบริษัท
ที่มีขนาดใหญ่มีความน่าเชื่อถือ
เข้าไป คัดเลือก
เพื่อให้มีการเกิดการแข่งขัน
และให้รัฐเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุด

ท่านบริหารเวลาโดยเตรียมไว้สามครั้งนะครับผมครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานครับ แล้วก็ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
แล้วก็ คุณ ยุทธพงศ์ จรัสเสถียรนะครับที่ท่านเองนั้นนะครับ
นะครับ เอ่อ มีความสำคัญ อย่างที่สุดใช้คำว่าอย่างที่สุดนะครับ
เพราะว่า พวกเราคงจะทราบนะครับว่าน้ำเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด
ในการอยู่อาศัยในการใช้ประโยชน์ครัวเรือน ที่ประกอบการพาณิชย์
การอุตสาหกรรมอะไรอีกหลายๆอย่าง
นะครับ แล้วน้ำเนี่ยยังไปใช้ประโยชน์กับโรงงานอุตสาหกรรม
ซึ่งการใช้น้ำนั้นของโรงงานอุตสาหกรรม ของโรงกลั่นต่างๆนั้น จะขาดช่วงไม่ได้เลย
กรมธนารักษ์เอง ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่า ประสบการณ์ในการดำเนินการ เหล่านี้
ไม่มีความชำนาญสูงสุดในการบริหารจัดการท่อส่งน้ำเหล่านี้นะครับ
แล้วก็ความรู้นะครับในความรู้สึกผมนะครับความรู้ก็มีไม่เพียงพอ
ผมจึงเห็นว่ากรมธนารักษ์นะครับไปจ้างที่ปรึกษานะครับให้มา สำรวจออกแบบวิธีการต่างๆของโครงการนี้
กรมธนรักษ์ได้ทำอย่างรอบคอบ
ในโครงการที่จะประมูลท่อส่งน้ำในครั้งนี้ นะครับ
ก็ไปนะครับ เอ่อ ให้มหาลัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตร
เพราะฉะนั้นเรื่องการเกษตรก็คงไม่หนีไม่พ้นเรื่องน้ำนะครับ
ก็คือมหาลัยการมหาลัยเกษตรศาสตร์ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการไปศึกษาปริมาณศึกษาความสำคัญการใช้น้ำต่างๆ
แล้วก็ศึกษาถึงผู้ที่ นะครับจะเพิ่มเติม ในการเข้ามาบริหารจัดการ ท่อส่งน้ำเหล่านี้ นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อไปศึกเมื่อไปจ้างที่ปรึกษาซึ่งมี ศักยภาพเป็นมหาลัยเกษตรมีครูอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องน้ำในเรื่องเกษตรอะไรมากมายอย่างนี้
กรมธนรักษ์ก็มีความมั่นใจแล้วก็ให้ความเชื่อถือ ในระดับหนึ่งนะครับ
เมื่อมหาลัยเกษตร ได้ ศึกษา
ในทุกๆด้าน นะครับแล้วก็ส่งกลับมาที่
กรมธนารักษ์นะครับผมเรียนนะครับว่าในขบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นความรัดกุมเป็นความรอบคอบของกรมธนารักษ์ นะครับซึ่งเป็นข้าราชการประจำก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอน นะครับ นะครับตามที่ เอ่อตามที่
ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับซึ่งท่านก็บอกว่า ท่อส่งน้ำนั้นมีความสำคัญแล้วก็ท่อส่งน้ำ
ดำเนินการ จ่ายน้ำ ในภาคตะวันออก

เอ่อเป็นรัฐวิสาหกิจ เสร็จแล้วการประปาก็ได้ตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่ง
ชื่อว่า East Water นะครับ โดยการประปาถือหุ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
บริหารจัดการน้ำอยู่ระยะหนึ่ง นะครับ
ก็ได้ดำเนินการแปลงสภาพ อีสวอเตอร์ ให้เป็นบริษัทเอกชน
โดยการประปาถอยกลับมาถือหุ้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ให้คนทั่วไปเข้าถือหุ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
การที่ท่านได้ไปประชาสัมพันธ์ได้ไปสัมภาษณ์
แล้วก็โดยเฉพาะนะครับท่านเองไปที่พรรคเพื่อไทย
เปิดแถลงเชิญนักข่าวมามากมายว่า ทำไม
กรมธนารักษ์ จึงไม่ นะครับพยายามสนับสนุน
ให้ อีสต์ วอเตอร์ ได้บริหารจัดการโครงการนี้ต่อไปเพราะ
นะครับ East Water เป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับ
ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความเข้าใจผิดว่ากรมธนรักษ์ทำไมไม่สนับสนุน
รัฐวิสาหกิจของชาตินะครับวันนี้ผมก็ต้องเอ่
เรียนท่านนะครับว่า ตามที่ท่านเนี่ย นะครับ
ได้พูดว่าเป็นรัฐวิสาหกิจอันนั้นไม่ใช่ นะครับ
อันนั้นไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะท่านก็ถามต่อว่าเอ่อ
ท่อส่งน้ำนะครับทั้งสามท่อที่กรมธนลักษณ์
ได้รับมอบมาจากส่วนราชการนะครับท่อหนึ่ง ก็คือดอกกลายสัตหีบ
นะครับก็จะสิ้นสุดสัญญา ใน ปลายปีหกสิบหกนี้ นะครับ
เอ่อ มีการจัดการที่ไม่โปร่งใส นะครับ
ผมถามท่านว่ามันไม่โปร่งใสตรงไหนนะครับ
เริ่มในการที่จะหาผู้ที่จะมาบริหารจัดการเช่า และก็บริหารโครงการท่อส่งน้ำนั้น
นะครับกรมธนรักษ์ก็ได้จ้างมหาลัยเกษตรมาศึกษานะครับ
โดยท่อที่หนึ่งท่านได้พูดไปแล้วนะครับว่าเอ่อ
ท่านได้พูดไปแล้วนะครับว่า East Water นะครับได้รับสัญญาจาก เอ่อ

หมดสัญญาปีเอ่อหกหกนะครับส่วนท่อที่สองและท่อที่สาม
ไม่มีสัญญาจ้างนะครับ กรมธนารักษ์ให้ อีสต์วอเตอร์ บริหารไปพลางก่อน
นะครับแล้วก็ด้วยตามที่ท่านได้พูดตั้งแต่ต้นนะครับว่า
การส่งน้ำในภาคตะวันออกนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
เอ่อ ถ้าหากว่าไม่สามารถคัดเลือกผู้รับเหมานะครับ ที่มีศักยภาพ
ถ้าสมมุติว่าเกิดปัญหาขึ้น แล้วไม่ส่งน้ำสักอาทิตย์หนึ่งหรือสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับ
ระบบต่างในภาคตะวันออกในอุตสาหกรรมต่าง
คงจะเสียหายอย่างยิ่งใหญ่ นะครับดังนั้นเนี่ย
กรมธนรักษ์จึงได้มอบให้ มหาเลขเกษตร ไปศึกษาในประเด็นเหล่านี้
และมหาลัยเกษตร ก็ได้มีข้อแนะนำ ว่า
ให้เชิญ นะครับ บริษัท ใหญ่ๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อยู่ในภาคตะวันออก นะครับ มาหารือประชาสัมพันธ์นะครับ

ดังนั้นเนี่ยมหาลัยเกษตรก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนเหล่านี้
นะครับก็ต้องเรียนว่า มหาลัยเกษตรได้เชิญ นะครับ
บริษัทที่ประกอบการที่ท่านบอกว่า ไม่เห็นมีบริษัทใหญ่เลยนะครับ
ผมขอเรียนท่านว่า บริษัทอมตะที่มหาลัยเกษตรได้เชิญมา
นะครับให้ข้อคิดเห็นนะครับบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นมหาชนนะครับ
บริษัทอมตะนั้นประกอบการนิคมอุตสาหกรรมนะครับ
เกือบทั่วประเทศแล้วก็ไปต่างประเทศด้วยนะครับ
แล้วโดยเฉพาะในนิคมอุตสาหกรรมของอมตะนั้น เขาเองเป็นผู้บริหารจัดการน้ำ
อย่างมากมายมหาศาลนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่เชิญมาก็ไม่ใช่ใครอื่น
นะครับซึ่งก็มีความชำนาญเราก็ต้องยอมรับนะครับ
เพราะเขาบริหารโครงการนี้มาแต่ต้นนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่มหาลัยเกษตรเนี่ย
เชิญมาก็มีบริษัท Gulf Engineering Energy นะครับซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟฟ้าระบบอะไรต่างๆ
พวกเราก็คงทราบนะครับว่าเขามีโรงงานเขามีเอ่อแวร์
อะไรมากมายนะครับ โดยเฉพาะถ้าผมจำไม่ผิด
เขาเป็นเจ้าของเหมราชซึ่งอยู่ซึ่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ
แล้วก็ถ้าผมจะไม่ผิดอีกก็มี โรงกลั่นมีอะไรไปอยู่ในนั้นเนี่ย
เยอะแยะซึ่งโรงกลั่นนั้นเป็นหัวใจในการใช้น้ำ
ขาดแม้แต่ชั่วโมงเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยนะครับ
มันจะไปหล่อเลี้ยงบอยเออร์หล่อเลี้ยงระบบทำความเย็นต่าง
นะครับมีความสำคัญมาก นะครับก็ได้เชิญการประปาส่วนภูมิภาค
นะครับ เอ่อมา เสนอความเห็นเสนออะไรต่างๆ
เพื่อให้ มหาลัยเกษตรเนี่ยก็สามารถได้วิเคราะห์โครงการนี้ออกมา
แล้วก็กำหนด ข้อเสนอแนะให้กรมธนารักษ์นะครับ ปรากฏว่า นะครับ เอ่อ

มหาลัยเกษตรก็ยังได้มีข้อเสนอแนะ ตามที่ท่านได้สงสัยนั่นแหละครับ
ว่าทำไม ไม่เปิด นะครับ e-auction เป็นการประเมิน
เป็นการประมูลทั่วไป นะครับมหาลัยเกษตรเนี่ยนะครับ
ด้วยข้อเสนอแนะในในฐานะที่ปรึกษานะครับ
กรมธนลักษณ์ก็เอามาพิจารณานะครับว่าการโครงการสำคัญ
แล้วก็มีความจำเป็นมีความเอ่อเสียหายหากพลาดพลั้งไปเนี่ย
ก็จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างยิ่งใหญ่นั้นนะครับ
มหาลัยเกษตรซึ่งเป็นที่ปรึกษานั้นก็ได้ให้คำปรึกษานะครับ
ว่า นะครับ ควรจะนะครับ ยกเว้น วิธี เปิดประมูลทั่วไป
แล้วก็ให้ใช้ นะครับวิธีการคัดเลือก นะครับ
นะครับวิธีการคัดเลือกดังนั้นเนี่ยนะครับ
กรมธนรักษ์เองนะครับตามที่ได้รายงานให้ผมนั้น
ก็ได้คัดเลือกนะครับบริษัทอมตะ คอร์ปอเรชั่น
ตามที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ บริษัท East Water นะครับ
เป็นผู้ที่ คัดเลือกนะครับต่อจากนั้นมีผู้เสนอตัว

เอ่อ เข้ามาคัดเลือกด้วยก็คือบริษัทวงสยามก่อสร้าง
และบริษัทวิทย์จำกัดมหาชนนะครับ
ซึ่งผมก็เพิ่งไม่ได้รับรายงานจาก เอ่อ
กรมธนรักษ์นะครับ ว่าบริษัทวงสยามนั้นนะครับ
มีประสบการณ์ในเรื่องของท่อส่งน้ำ นะครับ
ในเรื่องของเป็นผู้ประกอบการรับเหมาไม่ว่าจะเป็นอิตาเลียน
เป็นบริษัทไหนไหนหลายหลายบริษัทนะครับ
ก็บริษัทนี้ก็เข้าไปเข้าไปรับเหมาวางท่อจำนวนมากมาย
ลำตีรักษาเวลาไว้ตอบคำถามที่สองที่สามด้วยนะครับ
ดีครับ เชิญครับ ครับ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ
ก็เรียนตามข้อที่หนึ่งที่ท่านถามนะครับว่าทำไมไม่ใช้วิธีทั่วไป
นะครับเอ่อประมูลทั่วไปทำไมใช้วิธีเอ่อ
การ คัดเลือก นะครับไม่ใช่เฉพาะเจาะจงนะครับ
เป็นการคัดเลือกนะครับให้บริษัทห้าบริษัทใหญ่
นะครับเอ่อเข้ามาร่วม เป็นผู้ที่เอ่อ เสนอราคา นะครับ
ครับ เชิญ ครับส่วนคำถาม ครับ คำถามที่เชิญเชิญ
นะครับเชิญอนุญาตครับแต่ว่าต้องเอ่อยังไงบริหารเวลาหน่อยนะครับ
อย่าให้เกินเวลามากไปครับเพราะว่าจะมีคำถามสามครั้งครับผม
ครับ ครับครับขอบคุณครับ เอ่อกลับเรียนท่านประธานครับ
เพราะว่าคำถามของ ผู้ที่ถามคำถามนั้นนะครับ
เอ่อได้ถูก ประโคมข่าวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย เอ่อ
อย่างผิดๆเนี่ย มา ตลอดเวลา นะครับ
ครับคำถามที่สองนะครับ ระเบียบของ ที่ราชพัสดุนะครับ
ถ้าหากว่ามีโครงการที่เกินกว่าห้าร้อยล้าน ให้ใช้วิธี เอ่อ
ให้ใช้ เอ่อเกินกว่าห้าร้อยล้านนะครับ
ก็จะต้องใช้พรบจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
ของที่ราชพัสดุ โดยเฉพาะ นะครับ
แล้วก็ตามที่ท่านได้ถามนะครับในข้อสองว่า
ทำไม ถึงไม่เชิญ บริษัทอิตาเลียนชอการช่างและชิโนไทยนะครับ
ท่านเองท่านก็ทราบว่าบริษัทอิตาเลียน บริษัทชอการช่าง
บริษัทชิโนไทยนั้นเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับ
รับเหมาก่อสร้างนะครับเอ่อ ซึ่งนะครับ
ตามข้อกำหนด นะครับของ
คณะกรรมการ ในชุดนี้นะครับ
ได้มีข้อกำหนดไว้นะครับว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
การดำเนินการในเรื่องของท่อส่งน้ำ นะครับ

ถึงได้ดำเนินการนะครับ ตามที่คณะกรรมการ ได้กำหนด
นะครับหรือได้เชิญชวนทั้งห้าบริษัทเข้ามาเอ่อ
ยื่นซองประกวดราคาในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ท่านรำตรีได้ใช้เวลาของท่านหมดเลยนะครับ เหลืออยู่ยี่สิบสามวินาที
แต่อนุโลมให้นะครับท่าน ยุทธพงศ์คำถามที่สองเชิญนะครับ
ท่านยุทธพงศ์มีเวลาอีกหกนาทีครับเชิญนะครับ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับดรสันติเนี่ย ตอบไม่ตรงคำถามผมเลยครับ
ท่านประธานครับ แล้วผมบอกอยู่แล้วครับว่า
อิตาเลียนไทยเนี่ยเขามีบริษัททำน้ำปลาปลาชื่อ
ท่านไม่ตอบได้ยังไงครับว่าบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ท่านประธานครับ แล้วที่ท่านตอบผมเนี่ย
บอกว่าเชิญมาเพื่อให้มีการแข่งขัน
ท่านก็บอกอยู่แล้วว่าอมตะเนี่ยเขาไม่ได้ทำน้ำปลาปลา
เขาทำนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ วาเนี่ย
ท่านก็ตอบอยู่แล้วว่าก็ทำนิคมอุตสาหกรรม
ก็ซื้อต่อมาจากเหมราช เจ้าของเขาชื่อเจ๊จูน
แล้วท่านไปเชิญมาทำไมเขาไม่มีคุณสมบัติ บริษัทวิกเนี่ย
ที่ท่านว่าเนี่ยท่านไปเชิญมาทำไมเขาขายท่อน้ำปลาปลา
ต่อเลยครับท่านประธานครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ
สไลด์ถัดไปเลยครับสไลด์ที่สี่ครับ
กรมธนารักษ์ครับ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
ก็ได้เปิดให้เอกชนยื่นซองมีคนไปยื่นซองแค่สามลาย
อมตะกวาเนี่ยเขายื่นไม่ได้ เพราะว่าเขาทำนิคมอุตสาหกรรม
เขาไม่ได้ทำน้ำปลาปลา ก็ วิกเนี่ยมันก็ตกเพราะว่าขาย
ขายท่อน้ำปลาปลาก็เหลือแต่อีสวอเตอร์กับวงสยาม สิบสามสิงหาหกสี่ครับ
ท่านประธานฮะ คณะกรรมการคัดเลือกเนี่ย
พิจารณาผู้ยื่นข้อเสนอและเห็นชอบผลคะแนนนะครับ
สามซองแล้ว ปรากฏว่าบริษัทที่ชนะเนี่ย
คือ East Water เป็นผู้ได้รับคะแนนสูงสุด ยี่สิบหก สิงหาครับ
คณะกรรมการมีหนังสือนะครับยกเลิก ผลการคัดเลือก
ที่ อีสวอเตอร์ เนี่ยได้คะแนนสูงสุดเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญ
จนกระทั่งทำให้บริษัทอีสวอเตอร์เนี่ย ต้องไปฟ้องศาลปกครองอยู่ในขณะนี้
ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ สไลด์ที่ห้าครับ
ท่านประธานดูสิครับว่าการให้ผลประโยชน์เมื่อการประมูลครั้งที่หนึ่งครับ
การคัดเลือกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ค่าแรกเข้าครับ
วงสยามให้แปดร้อยล้าน อีสวอเตอร์ให้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
ผลตอบแทนรวม สามสิบ ปีเนี่ยวงสยามให้ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน
อีสวอเตอร์ให้ หกพันหกร้อยแปดสิบเก้า ล้าน ส่วนแบ่งรายได้ สามสิบ ปี
วงสยามให้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน อิสวอเตอร์ให้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน
ผลตอบแทนรวมสามสิบปี วงสยามให้ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน
อิสวอเตอร์ให้ สามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านครับ แต่ประธานในการคัดเลือก
ก็คืออธิบดีกรมธนารักษ์ในขณะนั้นคือนายยุทธนาหยิมการุณครับ
ได้ยกเลิก ผลการคัดเลือกครับ อ้างว่า ที โอ อาร์ ไม่สมบูรณ์
ท่านประธานครับถ้า ที โอ อาร์ ไม่สมบูรณ์เนี่ย
ไม่ใช่ประธานเป็นคนไปบอกครับไอ้ผู้เข้ารับการคัดเลือกเนี่ย
ไม่เห็นมีใครโวยวายเลยเลยครับแล้วอยู่อยู่มายกเลิก
ไลด์ถัดไปเลยครับ ท่านประธานครับ
คณะกรรมการคัดเลือกชุดที่หนึ่งเนี่ย มีนายยุทธนาหยิมการุณ
อธิบดีกรมธนารักษ์ในขณะนั้นเป็นประธานครับ ท่านประธานครับ
ที่ผมบอกว่าอาจารย์สุวิทย์ สรรพวิทยาศิริเนี่ย
ที่เป็นคนผู้จัดการโครงการเป็นคนเขียนงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตร
ที่ดรสันติพูดถึงเนี่ยเขาก็เป็นกรรมการเขาคัดค้านครับ
บอกว่าอีสวอเตอร์ชนะเนี่ยถูกต้องแล้ว เขาถึงได้คัดค้านครับ
แล้วท่านประธานครับเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ห้าหกเนี่ย
ที่เป็นกรรมการครับ พออีสวอเตอร์ชนะ ประธานบอกไม่เอาครับ
ยกเลิกครับ ปรากฏว่าก็ตั้งคณะกรรมการใหม่ครับ
ชุดที่สอง ไล่คณะกรรมการชุดแรกออกหมดเลยครับ
ขอสไลด์ที่แปดครับ ขอสไลด์ที่เจ็ดครับ เจ็ดก่อนนะครับ
ท่านประธานเห็นไหมครับตั้งกรรมการคัดเลือกชุดใหม่
ไล่กรรมการชุดเดิมออกหมดเลย ซึ่งมันผิดผิดปกติมากครับ
ไล่เขาออกทำไมครับผู้จัดการที่เขียนโครงการเนี่ย
ท่านอ้างถึงเนี่ยพูดถึงแล้วพูดถึงอีกเนี่ย
ท่านไปไล่เขาออกทำไมแล้วชุดที่สองครับ
ผมอยากไปสู่คำถามเลยครับ บอกว่าดรสันติพร้อมพัฒน์เนี่ย
ท่านจบปริญญาเอก หลักสูตรภาษาอังกฤษ
จากสถาบันเทคโนโลยีลาดกระบังเจ้าคุณทหาร ท่านช่วยกรุณาอธิบาย
ที โอ อาร์ Term of Reference เนี่ย ที่เปลี่ยนจากครั้งที่หนึ่งมาเป็นครั้งที่สองเนี่ย
ว่า ที โอ อาร์ เนี่ยแปลว่าอะไร ดรสันติเนี่ย
ช่วยกรุณาอธิบายหน่อยแล้วดรสันติครับ
ช่วยบอกหน่อยว่า ที โอ อาร์ ครั้งที่สองเนี่ยท่านเปลี่ยนใหม่เนี่ย
แตกต่างจากครั้งที่หนึ่งอย่างไรแล้วทำไมบริษัทวงสยามที่แพ้ในครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ถึงกลับมาชนะในครั้งที่สองได้มาถึงหน้ามหัศจรรย์อย่างนั้น
ท่านต้องอธิบายเพราะว่าท่านจบหลักสูตรภาษาอังกฤษขอบคุณครับ
ครับ เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับคำถามที่สองของท่านไอ้คำถามที่คำถามถัดมานะครับ
ของท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับ
ครับตามที่ท่านได้บอกว่า เอ่อ
ชิโนไทย อิตาเลียน แล้วก็ชอกันช่าง มีบริษัทลูกนะครับ
ผมไม่รู้เหรอ ท่านยุทธพงศ์ครับ เราเป็นผู้แทนนะครับ
เราต้องรู้กฎหมายในระดับหนึ่งนะครับ การที่ชิโนไทยก็ดี
อิตาเลียนก็ดีชอการช่างก็ดีจะไปมีลูกกี่สิบคน

ร้อยคนเป็นเรื่องของเขานะครับ กรมธนรักษ์ไม่ทราบ
ทราบแต่ว่าเขาเป็นผู้รับเหมานะครับ ส่วนบริษัทอมตะนั้น
นะครับ ลงข่าวในหนังสือพิมพ์เป็นประจำว่า แม้กระทั่งการปั่นไฟฟ้าใช้เองในนิคมของอมตะเขาก็ทำ supply น้ำ ในโครงการนิคมของเขา
เขาก็ทำ เหมราชตามที่ท่านพูดถึงว่าวาไปซื้อมานั้น เขาก็ทำนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงเป็นบริษัทหนึ่งที่มีประสบการณ์ นะครับ
แล้วก็ทาง กรมธนารักษ์เขาก็รายงานผมมาหลังจากที่ท่าน นะครับ
บอกว่าทำไมไม่เชิญบริษัทนู้นบริษัทนี้นะครับแล้วไม่เปิด เป็นการทั่วไป
นะครับ และก็ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อการเปิดซองครั้งที่หนึ่ง นะครับ
ท่านอธิบดีบอกว่า ที โอ อาร์ นั้น ไม่สมบูรณ์ นะครับ
เหตุที่ไม่สมบูรณ์เพราะอะไรผมได้รับรายงานมาอย่างนี้นะครับ
ว่า บริษัท หนึ่ง ใช้ตัวเลข น้ำ
ร้อยห้าสิบล้านคิว แต่อีกบริษัทหนึ่งใช้สามร้อยห้าสิบล้านคิว
ในเมื่อปริมาณน้ำมันต่างกัน แล้วใน ที โอ อาร์
ไม่ได้กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการเองเนี่ย
เขาก็สรุปว่า มันไม่สมบูรณ์
ท่านอธิบดีเองก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยก็เห็นว่า

ถ้าในประมูลครั้งที่หนึ่งจะตัดสินใจให้บริษัทใดบริษัทหนึ่ง
นะครับ เจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการ
ก็ต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับในเมื่อเขาเห็นว่าอย่างนี้
แล้วก็ดูจากกฎระเบียบแล้วเป็นสิทธิ์ ที่ คณะกรรมการ
จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ นะครับว่าในเมื่อมันไม่สมบูรณ์
ก็ให้ห้าบริษัทนี้เนี่ย เข้ามาแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง
โดยเพิ่มเติมให้เกิดความสมบูรณ์ นะครับ
ซึ่งการดำเนินการนั้น ทั้ง อีส วอเตอร์
ที่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ย ชนะการประมูล
ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เปิดซองเลยนะครับ

East Water ใส่ราคานั้นราคานี้ราคานู้นเท่าไหร่เนี่ย
ผมกำลังตรวจสอบคณะกรรมการชุดนี้อยู่
ว่าในเมื่อยังไม่ได้เปิดซองเนี่ย
ทำไมถึงได้รู้ราคาเหล่านี้มากมายนัก
ผมยังคล่องใจอยู่นะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะไปตามตรวจสอบ
แล้วก็จะมา ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ดีสารปกครองนะครับ
โดยอิสวอเตอร์ไปฟ้องสารปกครองนะครับ
แล้วจริงการฟ้องศาลใครก็ฟ้องได้นะครับ
แต่อีสวอเตอร์ยังให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากกว่านั้นอีก
ก็คือขอร้องไอ้ขอฟ้องฉุกเฉิน
เพื่อคุ้มครองชั่วคราวให้ อีสต์วอเตอร์ ชนะในครั้งที่หนึ่งนั้น
ซึ่งกรมธนารักษ์ได้มอบให้อายการเนี่ยไปสู้ไปชี้แจง
ก็ปรากฏว่า สารปกครอง นะครับ
ได้ชี้มาแล้วนะครับได้วินิจฉัยมาแล้วว่า
การกระทำของกรมธนารักษ์นั้นถูกต้องแล้ว
ทำตามระเบียบถูกต้อง
ก็ยกเลิก แล้วก็ให้ห้าบริษัทนี้เข้ายื่นซองใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ผมก็ดีใจนะครับ ผมก็ดีใจแต่ไม่ใช่อำนาจผมผมก็ดีใจนะครับว่า
เพื่อให้เกิดความชัดเจนและโปร่งใสนะครับ ก็มีการยื่นซองอีกครั้งหนึ่ง
ท่านเห็นอยู่แล้วนะครับว่ายื่นซองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมยังเป็นกังวลนะว่า
ไม่ขัดจังหวะท่านรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าเกินเวลาไปมากนะครับขอช่วยสรุปคำตอบนะครับขออภัยด้วยครับ
แต่วงสยามยื่นมา สองหมื่นห้าพันหกร้อย กว่าล้าน นะครับผมก็ตกใจ ผมก็ตกใจจริงๆว่า ในสามสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่สามห้าสามหก
เงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ย หายไปไหน ผมกำลัง นะครับหลังจากที่เรื่องนี้จบผมกำลังจะต้องตรวจสอบ ในขั้นตอนต่างๆในเจ้าหน้าที่ทั้งของรัฐทั้งของอะไรต่างๆเนี่ย
ให้ปรากฏชัดแล้วก็ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนให้ได้ ว่าเงินของแผ่นดินรายได้ของรัฐนั้นหายไปไหน นะครับ
แล้วเพียงแต่อีกไม่กี่วัน
และวงสยาม ก็ได้ใช้ตัวเลข สองหมื่นห้าพันหกร้อย กว่าล้าน นะครับ
แล้วถามว่า นะครับ ธนารักษ์นั้น นะครับ
ได้ดูแลอุตสาหกรรมของการนิคมในเรื่องการใช้น้ำอย่างอย่างไรนะครับ
กรมธนารักษ์ได้กำหนดราคาเก็บค่าน้ำจากผู้ที่จะชนะการประมูล
ไม่เกินสิบบาทเก้าสิบบาทเก้าสิบแปดสตางค์เดิมเก็บอยู่เท่าไหร่ครับ
สิบสองบาทกว่าจนถึงยี่สิบหกบาท นะครับ
แล้วเงินของรัฐของแผ่นดินไปไหนก็ต้องช่วยกันตาม
เข้าไปตรวจสอบนะครับ ผมเรียนท่านนะครับ พอท่าน ทราบว่าราคา
นะครับ แต่
กรมธนรักษ์ต้องมีความรับผิดชอบต่อ
ถ้าหากว่าคัดเลือกผู้รับเหมาไม่ดี
ก็จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายในการส่งน้ำไป
นิคมอุตสาหกรรมต่างๆไปโรงงานอุตสาหกรรมไปโรงกลั่นไปอะไรต่างๆเนี่ย
แล้วถ้าเขาเกิดความเสียหายขึ้นมาอันเนื่องมาจากน้ำเนี่ย
ธนรักษ์รับผิดชอบไม่ไหวแน่ถ้าจะโดนฟ้องขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นธนารักษ์ก็จึงนะครับเห็นตามมหาลัยเกษตร
ที่ให้ใช้วิธีคัดเลือก
ก็คงเรียนท่านให้ทราบว่าผลประโยชน์ของบ้านเมือง
การที่ ท่านเองนะครับเห็นว่าโครงการไหน
ที่ใครแพ้ใครแพ้แล้วท่านก็ไปดำเนินการอย่างนั้นเนี่ย
ผมบอกว่าวิธีการอย่างนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วย
แล้วท่านจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยผมพร้อมนะครับ
ถึงแม้ว่าผมจะได้ไม่ได้เป็นคนสั่งการ
งานพวกนี้เป็นงานของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะทำ
ผมคุมนะครับ คณะกรรมการนะครับที่ราชนะครับ
แล้วคณะกรรมการที่ราชไปดูแลคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างที่จะดำเนินการเหล่านี้
เนี่ยนะครับนะครับ รับทีครับ รับทีครับขออภัยครับ สมควรแก่เวลาแล้วครับ เกินไปสิบนาที

ยุทธพงศ์ครับเชิญคำถามที่สามนะครับ

ท่านประธานครับ ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่า
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนั่งฟังอยู่เนี่ยนะครับ
หรืออยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมีใครเอา เทป ที่ท่านตอบเนี่ย
ไปเนี่ยต้องปลดท่านรัฐมนตรีสันติออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วครับ

ในเครือของอิตาเลียนไทยของชอการช่าง
ท่านประธานครับดรสันติ บริษัทพวกนี้เป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ถ้าลูกน้องท่านเนี่ยไม่ฉลาดเนี่ยนะครับท่านไปปลดมันออกเถอะ
และขณะเดียวกันเนี่ย วิธีการคัดเลือกผู้รับเหมาของท่านเนี่ยนะครับ
ไอ้คำถามเนี่ยก็คือทำไมไม่เลือกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
เข้ามาแข่งขันเพื่อให้ประโยชน์ของรัฐได้มากที่สุด
ขอสไลด์ถัดไปครับสไลด์ที่แปดครับสั้นๆจะจบแล้วครับท่านประธานครับ
เป็นหนังสือของอัยการครับ สำนักงานอัยการสูงสุด ยี่สิบสาม ธันวาปี หกสี่
เรื่องร่างสัญญาบริหารโครงการ ไอ้ท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออก
เรียนอธิบดีกรมธนารักษ์นี่เป็นข้อสังเกตสิบสามข้อนะครับ
ไปเร็วๆเลยครับเวลามีจำกัด นะแผ่นที่เก้าครับ แล้วนะครับแผ่นสุดท้ายเลยนะครับแผ่นที่สิบครับ
คืออย่างนี้ครับท่านประธานครับ อัยการสูงสุดเนี่ย เขามี ข้อสังเกตสิบสามข้อ
ก่อนลงนามในสัญญาเนี่ย กรมธนารักษ์ควรตรวจ สอบว่าได้ดำเนินการคัดเลือก
เอกชนถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่ ควรพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าสมควรจะลงนามสัญญาฉบับนี้ก่อนที่ศาลปกครองกลางหรือศาลปกครองสูงสุด
มีคำคำพิพากษาถึงที่สุดหรือไม่ รวมถึงพิจารณาถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการลงนาม
ก่อนศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ขอให้ดรสันติตอบครับ
ว่าท่านได้พิจารณาได้ถ่องแท้หรือยัง ที่อัยการเขามีข้อทักท้วงมา
สไลด์สุดท้ายครับถัดไปเลยครับ อีกสไลด์หนึ่งครับ
อยู่ซอยพหลโยธินแปดครับ อยู่ในซอยเล็กๆ กับบริษัทอีสวอเตอร์เนี่ย
อยู่ถนนวิภาวดีใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ยความน่าเชื่อถือครับ
อันไหนมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากันครับ ท่านดูสิครับว่าทุนจดทะเบียนเนี่ย
อีสวอเตอร์พันหกร้อยล้านวงสยามหกร้อยกว่าล้าน สินทรัพย์เนี่ย
อีสวอเตอร์สองหมื่นสองพันล้านวงสยามพันหกร้อยล้าน นะครับ
นี่คือความน่าเชื่อถือท่านต้องตอบครับว่าทำไมท่านถึงไปเชื่อบริษัทเล็กๆอย่างนั้น
สุดท้ายครับสไลด์สุดท้ายเลยครับ
เรื่องนี้ต้องนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจล้มรัฐบาลครับ
ท่านหนีไม่พ้นหรอกครับ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะมาออกตัวบอกว่ามีหน้าที่แค่กำกับดูแล
และกำลังสื่อสารว่าไม่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง
แล้วท่านไม่ทำอะไรไม่ถูกต้อง
ท่านไม่ได้ทำอะไรท่านไม่ได้แก้ปัญหานี้
ท่านก็จะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินขอบคุณครับท่านประธานครับ

แต่ขออนุญาตสมาชิกเพื่อ ให้ประเด็นเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ
ขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงครับเชิญ
ครับ ครับขอบคุณ ท่านประธานครับ
ก็จะตอบสั้นๆเป็นข้อๆนะครับ
เพราะว่า ท่านบอกว่าได้มีการตรวจสอบ นะครับ
ตามที่อายการได้ตั้งข้อสังเกตมานะครับ

ข้อสังเกตตามที่ท่านอายการเนี่ย
ได้ตั้งข้อสังเกตมานั้นนะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตมาทั้งก่อน
และหลังของการเซ็นสัญญานะครับ
จริงแล้วข้อสังเกตก่อนนั้นนะครับ

ผมเองได้กำชับกรมธนรักษ์ นะครับ
เอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า
การดำเนินการในโครงการท่อส่งน้ำนั้น
ที่จะคัดหรือจะใช้วิธีการใดก็แล้วแต่นะครับ
ข้อสำคัญที่สุด ก็คือ
จะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับ

ตามระเบียบต่างที่มีนะครับ
โดยเคร่งครัดที่สุดไม่ให้มีการละเว้น

กรมธนรักษ์เองได้รายงานขึ้นมาตลอดเวลาว่า
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
อย่างรอบครอบทุกประเด็น นะครับ
ทีนี้ท่านพูดถึงเรื่องของความน่าเชื่อถือ
ของตึกบริษัทเหล่านี้นะครับ
เอ่อ เราไม่สนใจหรอกครับ
เพราะว่าไอ้บริษัทหน้าตาดี
ตึกใหญ่ๆละฟ้าเนี่ย

คนยากคนจนซื่อสัตว์สุจริตเต็มแผ่นดินครับ
เพราะฉะนั้นท่านไปเปลี่ยนความคิดของท่านเสียใหม่นะครับ
การจะมาดูบริษัทดูคนแต่ภายนอกนั้นนะครับ

ส่วนท่านไปกล่าวอ้างถึงพระท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ

ท่านนายกได้เชิญผมไป
แล้วก็ไปตรวจสอบไปถาม นะครับ
แล้วนายกก็แจ้งไป
ยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ นะครับ
ความโปร่งใสขั้นตอนต่าง
ว่าถูกต้องตามกฎหมาย

ทุกข้อทุกขั้นทุกตอนแล้ว
หรือไม่ นะครับ

อันนี้คือ ความเป็นห่วงเป็นใย นะครับ
ถึงแม้ว่ารัฐบาลโดย กรมธนารักษ์จะได้ผลประโยชน์
อย่างมากมายมหาศาลอย่างนี้ก็เถอะนะครับ
ส่วนผลประโยชน์ที่หายไป ก็
ข้าราชการที่มีหน้าที่ องค์กรที่มีหน้าที่

ว่าผลประโยชน์หายไปอย่างไร นะครับ
ส่วนผลประโยชน์ที่จะได้เพิ่มมากขึ้น
ก็ต้องตรวจสอบ ให้รอบครอบว่าทำถูกต้อง
ตามกระบวนการกฎหมายแค่ไหนอย่างไร
ถ้าทุกอย่างทำตามกฎหมายแล้ว
ทำตามขั้นตอนถูกต้องแล้ว
ข้าราชการก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยง

เพื่อให้รัฐได้ประโยชน์ นะครับ
การที่บอกว่าได้ประโยชน์ขนาดนั้นแล้ว

หรือ ว่าทำไม นะครับ

เพื่อให้ อีฟวอเตอร์ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ
พอผมบอกว่า East Water ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ
ท่านก็แถไปเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ
การเป็นผู้แทนต้องซื่อสัตว์ต่อประชาชนนะครับ

ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับ

กับผมนายุทธพงศ์จรัสเถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับตลอดที่ผมเนี่ยได้ถามกระทู้ในวันนี้เนี่ย
ผมไม่เคยบอกว่า อีสวอเตอร์ รัฐวิสาหกิจ

ท่านไปเอาเทปมาว่าผมเนี่ยไปพูดที่พักเพื่อไทย
ผมเคยพูดว่า East Water เป็นรัฐวิสาหกิจไหม

ถ้าผมไม่เคยพูดท่านลาออกจากรัฐมนตรี
ถ้าผมพูดผมลาออกจากสอสอ
แล้วท่านเนี่ยเป็นลำตีได้ยังไง ท่านยังไม่
ท่านยังพูดบอกว่าใช้วิธี อี ออคชั่น